หลายวัดจะขาดท้าเวสวรรณได้อย่างไร

งั้นเดี๋ยวจะพาไปที่นครนายกชาวบ้านเขาต่างพาไปกราบไหว้ขอพร
ท้าเวสวรรณที่นี่ครับ
ท้าเวสุวรรณเล่าได้ไม่มีเบื่อ

นี่เราเล่าเรื่องนี้มาติดต่อกัน สองสาม ปีแล้วนะ
แต่ว่าหลายวัดหลากหลายที่ที่แตกต่างกันออกไปก็มี

งั้นมาที่นี่วัดดงฮะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเขาบอกว่าคึกคักเป็นพิเศษ
มีกลุ่มชาวบ้านฮะพากันไปร่วมพิธีบวงสวงเบิกเนธรูปปั้นท้าเวสสุวรรณ

สูงตั้งห้าเมตร

ต้องขึ้นบันไดไปเปิดเนธเบิกเนธนะ

ส่วนใหญ่การเบิกเนธต้องให้พระท่านเป็นเจ้าพิธี

บ้านไม่พลาดหรอกมาร่วมงานนี้
เราต้องไปส่องหาอะไรดีอะไรเด็ดที่บริเวณโบ๊ะสุดท้าย
โบ๊ะก็คือ ปลายประทัด
เลขหมายปลายประทัดถามว่าที่นี่จุดขนาดไหน

สองหมื่นนัดนะ โอ้โห

นัดแรกมาแล้วเบ๊ะ เบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะ บัวบะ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
เดินทางกันไปถ่ายรูปกันเอาไว้ แล้วก็ส่งกันไปในไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มอะไรบอกกันหน่อยนะ เอ้า แต่ดูสิดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นเฮ้ย อืม ไลน์ กลุ่มอะไรอะ อุ้ย ค่ะคือมันจะมีอันที่จุดก่อนหน้านี้อยู่แล้วที่อยู่ตรงกระบองเออ แล้วก็อันที่จุดใหม่เ ทียบให้ดูเลย มันเหมือนกันใช่ไหม ที่มีคนฝากไว้ใช่ไหม แล้วมัน กลายเป็นว่าเหมือนกัน อืม เออ ผมไม่แน่ใจนะว่าการจุดสองมันเหมือนเลยไหม
ส่องละหมื่นโบ๊ะสุดท้ายมันต้องมีสองโบ๊ะ

ขอให้ทุกการลงทุนมีความสุขถึงแม้มันจะเป็นไปไม่ได้ก็
ตามมันก็จะต้องมีคนผิดหวังและมีคนที่สมหวัง

จารณญาณในการรับชมกันด้วยครับ